รักหลอกสิบปีรักดีสิบปี

พี่ฟลุ๊กเกริกพลกับพี่นาตาลีนั่นเองนะคะ
หลังจากที่เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปที่กรีซนะคะ
ความรักคู่นี้สุขงอมมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานครั้งที่สองของฟลุ๊กเกิกพลนะคะ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เพราะว่าโอ้โหงานช้างชนช้างแน่นอนเพราะว่ารวยทั้งสองบ้านนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ากำลังหาเลิกแพลนต้นปีหน้าแหละก็ไม่น่าจะเกินกลางปีนะคะ
เดี๋ยวจะจัดทุกอย่างให้พี่นาตาลีเป็นคนตัดสินใจเองเลย
อยากจะเอาแบบไหนตามใจเบบีเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเรือนหอให้เสร็จด้วยเห็นว่าเป็นบ้านหลังเดิมนี่แหละ

ส่วนที่หลายคนสนใจอย่างที่บอกไปว่างานช้างชนช้างครั้งนี้เนี่ย
สอดมันจะอลังการใหญ่โตขนาดไหน
ฟลุ๊กบอกเลยว่าเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่จัดการ
แล้วก็อยากจะจัดให้สมเกียรติของนาตาลีและครอบครัวที่สุดค่ะ

แซ่บเวอร์

จากนั้นเนี่ยก็คือต้องไปขอเลิกก่อน

เดาว่าต้นปีหน้าต้นปีต้นปีถึงกลางปี
สินสอดมันจะ ต้องแบบมหาศาลแน่ๆ ครับเออ

เขาอยากได้อะไรมันเป็นงานของเขา
ผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะแบบตามใจผู้หญิง
มันก็เป็นหนึ่งวันที่ ผมเคยผ่านมาแล้ว

รู้ด้วยว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหน นะคะรอ